มาต่อกันที่อีกหนึ่งการประชุมดีๆกันบ้างนะคะ
สมาชิกสโมสรไลออนส์กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากทั่วโลก
เข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านมนุษยธรรม
แล้วก็หารือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาทั้งสิ่งแวดล้อม
ความหิวโหยแล้วก็สนับสนุนพัฒนายาวชน
ให้รู้จักการแบ่งปันด้วย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สมาชิกสโมสรไลออนประเทศไทยเข้าร่วมการแถลงข่าว
การประชุมสโมสรไลออนสากลภาคพื้นตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้
ครั้งที่ ห้าสิบสี่ โดยนายแพทย์จิชิฮิโร่ยามาดะ
นายกสมาคมสโมสรไลออนสากลกล่าวว่า
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในแปดประเทศที่มีความสามารถในการจัดประชุม
ในภาคพื้นตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งมีสมาชิก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากทั่วโลกเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ในการประชุมเกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมความหิวโหย
รวมถึงพัฒนาเยาวชนให้รู้จักแบ่งปันโดยไม่หวังผลตอบแทน

โดยสมาชิกสโมสรไลออนสามารถช่วยบริจาคเงิน
เพื่อเยียวยาภัยพิบัติและปัญหาด้านมนุษยธรรมในประเทศของตนเอง

สโมสรไลออนเป็นองค์กรบำเพ็ญกุศลประโยชน์

ปีหน้าสโมสรไลออนจะส่งมอบทงต่อไป
แก่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน